ข่าวแรกนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่เชียงใหม่
ก็มันใกล้จะลอยกระทงแล้วนี่
เพราะฉะนั้นที่เชียงใหม่เขาก็มีจัดงานเหมือนกันนะครับ
กับงานประเพณียี่เป็งใต้ทะเลบนดอย

ที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมภายในสวนสัตว์เชียงใหม่

เขาจัดกิจกรรมยี่เป็งบนดอยลอยกระทงใต้ทะเลบนดอย
ฟังแล้วงงมันจะอยู่บนดอยหรือใต้น้ำทะเลอะไรยังไงเนี่ย

นี่ครับนางเงือกกระโจนลงไปเลยครับ
โอ้โหเห็นไหมแต่งชุดเป็นนางนพมาศโดดลงไปในน้ำแบบนี้
แล้วก็โอ้โหไปลอยกระทงอยู่ใต้น้ำท่ามกลางฝูงป่า
ถือว่าเป็นสีสันรับงานประเพณียี่เป็ง

ยี่เป็งบนยอดดอยแห่งเดียวในโลก

เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีลอยกระทง
หรือว่าเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้
ก็เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีอันดีงาม
ที่มีมาอย่างช้านานเกี่ยวกับวันลอยกระทง
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
นี้เขาบอกว่ามีสองรอบนะครับก็คือในช่วงสายหน่อย
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็บ่ายก็คือบ่ายสอง
สิบสี่นาฬิกานะครับพร้อมกันนี้ยังได้จัดทำกระทงขนมปัง
เพื่อให้กับนักท่องเที่ยวได้กินกันให้อิ่มน้ำสำราญ
ฮะให้นักท่องเที่ยวมากินเนี่ยนะ กระทงขนมปังก็ให้ปลาไง
ลอยไปให้ปลาทานนะ เวลาว่างถือมาก็กินเล่นได้
ใช่ครับ คุณชนะเนี่ย อยากจะไปเลยทีเดียวนะครับ
สวยงามนะใช่ครับกระทงสวยนะฮะใช่เหรอ ทั้งคนทั้งกระทงแล้วครับ
นี่แหละครับอยากจะไปเที่ยวกันไหมล่ะ
อยากไปมากเลยค่ะ มีคนมาเชิญชวนให้เราไปด้วยนะ
ใครคะ ไปกันไปไปฟังกันหน่อยครับ
ใครมาชวนเนี่ย สวัสดีเจ้า วันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว มาร่วมลอยกระทงบนดอย เชียงใหม่ซูอควาเรียมโดย
เจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า นี่
ปีนี้ก็อยากจะไปจ้า
อยากจะไปแอวเหนือไปแอวเชียงใหม่เออแม่แต่ก็ไม่รู้นะ
ปากแดงจะไว้ใจได้กา เออหน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา อุ้ย
นี่แหละครับเชียงใหม่ ไว้ใจได้ไว้ใจได้แหมสาวสวยแบบนี้มาชวนไปแล้ว
คุณชนะเนี่ยรีบจองตัวไปเลย จองเผื่อพวกเราด้วยได้ไหม
ไม่ต้องถามผมนะว่าผมอยากจะไปไหมถ้ารู้จักผมดีแล้วก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากนะ
นี้ก็จะเจอคนชนะอยู่ที่นู่นแล้ว เพราะประเพณีดีแบบนี้
คุณชนะก็อยากจะไปสืบสารประเพณี อยากไปลอยกระทง